คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้ค่ะในโลกโซเชียลเขาแชร์กัน
แล้วก็ในเพจแหม่มโพดำเขาเปิดเผยเอาไว้นะคะ
มีผู้ป่วยที่เขาไปอยู่ในบ้านพักดูแลผู้ป่วยแถวรามคำแหง
ทางญาติเขาบอกว่าที่นี่ดูแลไม่ดีเลย
ปล่อยให้ผู้ป่วยคนนี้กินผ้าอ้อม
กินสบู่กินน้ำยาบ้วนปาก
กินสำลีชุบน้ำยาแอลกอฮอลกินน้ำยาทำความสะอาด
กินไปจนกระเพาะเนี่ยอักเสบพาไปหาคุณหมอ
คุณหมอบอกว่าโอ้โหกระเพาะเป็นแผลแล้วก็อักเสบเลย
สอบถามไปทางบ้านพักบ้านพักบอกว่า
ก็ไปฟ้องร้องดำเนินคดีเอาบอกแบบนี้ค่ะ
แหม่มโพดำเขาเลยมาแชร์เรื่องนี้ทางทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ก็เลยไปตรวจสอบให้นะคะครับไปสอบถามเหตุการณ์นี้
กับทางญาติของคนไข้ที่เป็นผู้เสียหายนะคะ
นางสาวนุจรีเรียนหัฐกรรม
บอกว่าคนไข้คนนี้คือพี่ชายเธอเองค่ะ
ชื่อว่านายพีนิธิสนั่นสิน
แต่ก่อนเนี่ยเขาก็ปกตินะคะมีสติครบพูดจารู้เรื่อง
แต่เขามีโรคประจำตัวเป็นความดัน
หัวใจโตไตวายต้องฟอกไตตลอด
แล้ววันหนึ่งเนี่ยพอไปฟอกไตเกิดแบบน็อกเหมือนช็อก
หัวใจหยุดเต้นหมอปั๊มหัวใจจนฟื้น
แต่พอฟื้นปุ๊บพี่ชายของคุณนุจรีเนี่ย
อาการไม่เหมือนเดิมแล้วเริ่มสับสนจำอะไรไม่ค่อยได้
หมอก็บอกว่าญาติต้องพยายามช่วยนะ
เรียกให้เขาความทรงจำกลับคืนมาด้วยตัวเอง
แต่อาจจะต้องใช้เวลาแต่ญาติต้องช่วย
เธอก็เลยบอกว่าต้องหาบ้านพักแล้วล่ะ
ช่วยดูแลพี่ชายเธอเพราะว่าทางครอบครัวก็ต้องทำงานนะคะ

แถวรามคำแหงอยู่ใกล้บ้าน
ก็เลยตกลงทำสัญญาเอาไว้
ให้บ้านพักแห่งนี้ดูแลพี่ชายของเธอเดือนละหนึ่งหมื่นเก้าพันบาท

แล้วทุกอาทิตย์จะไปรับพาพี่ชายไปฟอกไต
จนมาวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมคุณผู้ชมช่วงเช้าไปรับพี่ชาย

พี่ชายอุ้ยไม่เหมือนเดิมอะ
หน้าบวมปากห้อย
เสื้อผ้าเปียกไปหมดเลยก็ตกใจ

แล้วก็ไปถามเจ้าหน้าที่บ้านพักว่าเกิดอะไรขึ้น
เจ้าหน้าที่ที่บ้านพักผู้ป่วยที่แถวรามคำแหงเนี่ยค่ะ

กินสำลีชุบแอลกอฮอลกินผ้าอ้อมเข้าไปด้วยโอ้โห

เหมือนกับแบบล้างท้องดูให้นะคะ
คุณหมอก็เลยบอกว่าจากที่กินอะไรต่างเหล่านี้ไปเนี่ย
ผนังกระเพาะของพี่ชายเธออักเสบนะคะ
เดี๋ยวต้องรอดูว่ามีอาการแทรกซ้อนหรือเปล่า

ไปคุยกับเจ้าของบ้านพักผู้ป่วยแถวรามคำแหงค่ะ
แต่ลูกชายเจ้าของบ้านพักบอกกับทางครอบครัวมาว่า
ถ้าอยากได้เงินก็ไปฟ้องเอาแล้วกัน

หน้าเขาบวมปากห้อยอะค่ะแล้วก็คือเสื้อผ้าเขาเปียกหมดเลย

พอตอนหลังแกบอกว่าไม่ใช่หนูก็ไม่รู้

แล้วคุณหมอก็บอกว่าถ้าสบู่มันเป็นด่าง
มันจะไม่ทำให้ปากพอง

แล้วก็สั่งงดน้ำงดอาหารอะไรทุกอย่าง
สำหรับเรานะพี่คือไม่ต้องมานั่งดูแลคนของเรายี่สิบสี่ชั่วโมงหรอก
แต่ว่าก็ไม่ได้ทิ้งไปสักสามสี่ชั่วโมงจนทำให้เกิดเรื่องแบบนี้ใช่ไหมพี่
เราเข้าใจทุกคนมีภาระมีอะไรอะเขาเรียกภาระอะไรล่ะ
กิจวัตรของตัวเองเนอะกินข้าวอาบน้ำอะไรกิจวัตรของตัวเองเราเข้าใจ
แต่การที่เขาให้กินเยอะขนาดนี้แล้วตอนแรกเขาแจ้งกับเราว่า
พี่หนูให้กินข้าวแล้วนอนแต่ตอนไปล้างท้องไม่เจอข้าวสักเม็ดหนึ่ง
มีเอก นี่ก็มาอะไรกูเนี่ย
จริง ไม่เจอข้าวสักเม็ดหนึ่ง

ก็เจอแต่สำลีไงที่ดูดออกมาตรงศาลนะคะเป็นสำลีเป็นเศษแพมเพิร์ตที่เวลาแพมเพิร์ตเปียก
เข้าใจใช่ไหมคะมันก็จะออกมาเป็นวุ้นวุ้นนะคะออกมา

ทำไมเขาถึงบอกว่าเพิ่งเอาข้าวให้กิน
วันที่ไปเจรจาวันที่เราไปคุยเขาก็ยังบอกกับหนูว่าหนูให้กินแล้ว
พี่เห็นไหมว่าจานข้าวอยู่ข้างหนูก็บอกว่าอันนั้นพี่ไม่รู้กินไม่กิน
แต่ที่หมอล้างท้องออกมามันไม่มีข้าวเลยสักเม็ดนึง

แล้วใครจะกินในเมื่อผู้ป่วยที่อยู่ข้างเขาเป็นผู้ป่วยติดเตียงทั้งหมด

แล้วเราก็คือเราก็ลิดไปไงคะว่าเราขอเลขเท่านี้

แต่พอเรายื่นไปปุ๊บเขาบอกว่าเขาไม่พร้อมคุย
เขาไม่พร้อมจ่ายเจอกันที่ศาล

โอ้โหทำไมตีชีวิตพี่เราอย่างนี้อะ
ถ้าเราวันนั้นเราไปเจอช้าจะเป็นยังไงใช่ไหมพี่

เนี่ยค่ะทีมข่าวของเราก็ได้คุยกับผู้เสียหายนะคะ

ก็พยายามจะถามเรื่องราวที่เกิดขึ้น
นายพีนิธิเขาก็จำได้แบบบางส่วนนะคะคุณผู้ชม
เขาจำได้แค่ว่าไปอยู่บ้านพักนี้สองวัน
สาเหตุที่กินสบู่กินน้ำยาบ้วนปากกินสำลีอะไรเข้าไปเนี่ย
เขาอ้างว่ามีความจำเป็นต้องกิน

เจ้าหน้าที่บ้านพักเคยชวนไปเที่ยวสถานบันเทิงนะ
แต่ก็ไม่ยอมไปนะทีมข่าวของเราก็เลย
ก็เลยอาจจะงงกับคำตอบเหมือนกัน
ก็เหมือนกับเขาสับสนพอสมควรนะคะเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ก็เหมือนพูดวนไปวนมาหน่อยอะไรอย่างนี้
เป็นอาการไม่ปกติตามที่ญาติเขาบอก
เมื่อสักครู่นี้คือในมุมของญาตินะฮะ
แล้วก็ผู้ป่วยทีนี้เราก็ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงครับ
บ้านพักผู้ป่วยแห่งนี้อยู่ที่ซอยรามคำแหง สี่สิบสี่
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีไปที่นั่นนะครับคุณกิติศักดิ์นะครับ
เพื่อจะไปสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้น

ว่าเออตกลงความจริงมันเป็นยังไง
บ้านพักผู้ป่วยแห่งนี้เป็นบ้านพักสองชั้นนะครับ
มีเจ้าหน้าที่ดูแลผู้ป่วยที่พาเข้าไปดูบรรยากาศภายในบ้าน
ก็มีผู้ป่วยหลายคนนอนรักษาตัวอยู่ตามห้องต่าง
แบ่งเป็น สองถึงสาม ห้องนะฮะขนาดก็ไม่ได้ใหญ่มาก
ลูกชายของเจ้าของบ้านพักผู้ป่วยแห่งนี้นะครับ
บอกกับเราว่าบ้านพักผู้ป่วยแห่งนี้เปิดมาประมาณยี่สิบปีแล้ว
รับดูแลผู้ป่วยที่ญาตินำมาฝากให้ดูแล
กรณีที่เกิดขึ้นกรณีของนายพีนิธิ
ขอชี้แจงว่าตอนที่พาผู้ป่วยมาฝาก
ญาติผู้ป่วยไม่ได้แจ้งให้ทราบเลยเกี่ยวกับประวัติของผู้ป่วย
ว่าไปเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลเป็นอะไรมาบ้าง
เมื่อรับมาดูแลก็พบว่าผู้ป่วยเนี่ยชอบกัดเสื้อผ้าชอบกัดผ้าห่ม
ชอบหยิบยาของผู้ป่วยคนอื่นไปเก็บไว้กับตัว
ทางบ้านพักต้องจัดเจ้าหน้าที่มาดูแลอย่างใกล้ชิดถึงสองคน
แต่วันเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ได้พาผู้ป่วยไปอาบน้ำ
ซึ่งผู้ป่วยพยายามจะบีบคอเจ้าหน้าที่
และไม่ยอมให้เข้าไปในห้องน้ำเจ้าหน้าที่ก็ต้องถอยออกมา
พอถอยออกมาแล้วมาเห็นอีกทีนึง
ก็เห็นว่าผู้ป่วยเนี่ยกินสบู่เข้าไปกินน้ำยาบ้วนปากเข้าไป
แล้วก็กินอีกหลายสิ่งที่มันไม่ควรจะกิน
ซึ่งยืนยันว่าที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ดูแลอย่างใกล้ชิด
แต่ก็ยอมรับว่าก็ไม่สามารถดูแลได้ตลอดเวลา
ท่าให้เขาเขาโวยวายจะบีบคอเขาเขาก็ไล่น้องก๊อฟออกห้องห้องน้ำมา ครับ แล้วจังหวะที่เขากินไปเนี่ย เรามารู้ว่าเขากินแล้ว
ก็ตอนที่ว่าเขาบอกว่าร้อนปากร้อนปากจังเลย
ป้าแดงไปเห็นว่าเขาถือขวดเด็ดต่ออยู่
ก็รีบเก็บขวดได้ตอนมาเราก็แจ้งญาติเขา
ครับก็คงกินไปปริมาณไม่มาก
สบู่นี่กินไปครึ่งก้อนรู้สึกตัวอย่างสบู่มีอยู่นะครับ
ถ่ายรูปไว้อยู่สบู่ก้อนสีชมพู

ตามหัวเตียงคนไข้แต่ละคน
คือญาติคนไข้แต่ละคนก็ต้องมีหัวเตียงไว้
เพราะบางทีต้องล้างแผลแผลกดทับ
แผลกดทับก็ต้องล้างแผลพลิกตัวคนไข้
ใช่ไหมครับเนี่ยจุดเนี้ย
คือจริงถ้าคนไข้เนี่ยมีอาการอย่างนี้นะ
ญาติคนไข้บอกเราก่อนใช่ไหมครับ
เราเนี่ยก็ต้องให้คนไข้ไปปรับยา

คนไข้ไม่ให้ข้อมูลกับทางบ้านพักผู้สูงอายุ
เราเลยดูแลเขาไม่ได้
เหมือนกับว่าคล้ายว่าอาการเขา

เขาจะเป็นยังไงเขาจะกินตอนไหน
ซึ่งเวลาเขาจะซ่อนอยู่ตลอดเวลา
บางทีเขานอนเนี่ยเขาคุมโปรงเลยนะครับ

ได้ถามครับคนไข้บอกว่าเป็นโรคไต
นี่น้องก๊อฟเป็นคนไปรับคนไข้มาจากโรงพยาบาล

นี่เมื่อวานเนี่ยเรายังอัดเสียง
ทนายความฝั่งนู้นโทรมานะครับ
ว่าจะขอเจรจา
เพราะว่าถ้าเกิดว่าไปฟ้องร้องขึ้นลงขึ้นศาลทางผู้
ทางศาลต้องลงเลขคดีอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
คุณพ่อผมก็บอกว่ามีอะไรก็สามารถคุยกันได้
คนไทยเหมือนกันมาครับมาคุยกัน

หลังจากนั้นไม่นานบอกว่าจะไปแหม่มโพดำแผ่น

แล้วก็จะไปร้องสคบ.

เพราะทางเราเนี่ยพูดง่าย
ทางเราดูแลคนไข้อย่างนี้เราก็ไม่ได้ผิดอะไร
แล้วเราจะต้องไปเต้นตามญาติคนไข้เขาเหรอครับ
แล้วเราจะไปฟ้องเอาอะไรเขา
ซึ่งเราก็ดูแลของเราอย่างนี้มาอย่างดี
เนี่ยค่ะก็เป็นข้อมูลจากสองฝากฝั่งนะคะ
ตอนนี้เนี่ยนายพินิธินะคะขออภัย

แต่ว่าไม่ได้อยู่ที่บ้านพักที่เขาดูแลผู้ป่วยที่รามคำแหงตรงนี้แล้วนะคะ

บอกว่าเดี๋ยวต้องรอดูอาการทางสมอง

แล้วก็สิ่งที่เขากินเข้าไปที่มันไม่ควรจะกินนะคะ
มันไปเกิดภาวะแทรกซ้อนอะไรไหม
นี่ก็คือข้อมูลเบื้องต้นนะตอนนี้เดี๋ยวเราจะตามให้ต่อว่าจะจบลงยังไง
ถึงโรงถึงศาลไหมหรือว่าเขาจะพูดคุยเจรจากันได้